เรื่องนี้พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่กระทรวงยุติธรรม
มีคำสั่งให้ผู้คุมเรือนจำหญิงคนหนึ่งออกจากราชการค่ะ
เพราะว่าผู้คุมเรือนจำคนนี้เนี่ยถูกยื่นหลักฐานให้ตรวจสอบ
เพราะว่าไปเรียกรับผลประโยชน์จากครอบครัวของผู้ต้องขังค่ะ
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็คงต้องตรวจสอบกันยาวเลยนะคะ
ทนายนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคม
พาผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งคุณแม่ของเธอเนี่ยเป็นผู้ถูกคุมขังหญิง
อยู่ในทันทะสถานหญิงแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เอาหลักฐานมายื่นหนังสือกับกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
มีคนคนหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทันทสถานแล้วเรียกรับเงิน
อ้างว่าเป็นค่าดูแลคุณแม่ซึ่งถูกเป็นผู้ต้องขังอยู่
พอเธอให้ไม่ได้นะคะจนถึงขณะนี้ก็จะขอเยี่ยมแม่ก็ไม่ได้
จดหมายให้แม่ก็ไม่ได้เธอก็กลัวว่าแม่จะไม่ได้รับอันตราย
เนี่ยค่ะค่าดูแลต่างที่เธอเอามาแสดงเนี่ยนะคะ
ก็อย่างเช่นค่าเสื้อห้าร้อยบาทค่ากำนัน หนึ่งพัน บาทค่าส้มตำ หนึ่งพัน บาท
ปลาเผา หนึ่งพัน บาท ค่าส่งจดหมายให้ผู้ถูกคุมขัง หนึ่งพัน บาท โอ้โห
ค่าเค้ก หนึ่งพัน บาทค่าซื้อของสี่ร้อยบาท
เนี่ยค่ะเขาเอามาเรียกเก็บกับเธอ นะคะ โอ้โห
คนที่อ้างว่าเป็นผู้เป็นเจ้าหน้าที่ทันทสถาน
เอามาเรียกเก็บกับเธอโดยเฉพาะรายการอาหารที่พบเนี่ย
เธอก็คล่องใจบอกในเรือนจำมีเมนูแบบนี้ด้วยเหรอ
ปลาเผาส้มตำนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสลิปโอน

แต่ไม่มีใครเอาผิดได้ค่ะ
ต้องจ่ายเงินให้เขา แล้วเขาก็บอกว่าคุณแม่จะอาจะหางานที่คุณแม่ทำที่อยู่ข้างในให้แบบให้สบาย แต่ในความเป็นจริงแล้วแม่ไม่ได้สบายเลยค่ะ ก็อยู่แบบปกติเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะ ก็ขอมาจนครั้งสุดท้ายนี่น่าจะกุมภามีนานะคะ ที่ขอมาเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้ตัวแล้วค่ะหนูก็เตือนพ่อมาตลอดอะค่ะ แต่คุณพ่อก็เหมือนกับเขาเป็นห่วงคุณแม่ก็เพื่อแลกกันอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่คุณแม่ได้รับก็คือแม่ไม่ได้รับอะไรเลยนะคะ
ถ้าออกมาเป็นลักษณะนี้เหมือนผู้คุมเอาผู้ถูกคุมขังมาเป็นตัวประกัน

ล่าสุดในวันลบนาคบัวค่ะรองปลัดกระทรวงยุติธรรมรับหนังสือไปแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่ากระทรวงมีคำสั่งให้ผู้คุมรายนี้ออกจากราชการไว้ก่อน
เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานตามขั้นตอนนะคะ
แล้วถ้าพบว่าผิดก็ต้องถูกดำเนินการทั้งวินัยและอาญา
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
แล้วก็บอกเลยค่ะถ้าหากว่ามีใครถูกเรียกรับผลประโยชน์ในลักษณะแบบนี้
ขอให้ร้องเรียนที่ผบเรือนจำทั่วประเทศค่ะ